ใกล้จะถึงเป้าหมายเข้าไปทุกทีแล้วนะคะ
สำหรับโครงการเก้าคนละเก้าค่ะ
เกือบอีกนิดเดียวจะถึงเชียงรายแล้วคุณผู้ชม
โอ้โหเยอะมากเลยสำหรับที่ผ่านมานะคะ
รวมถึงเราก็จะเห็นกำลังใจของพี่ตูนด้วยนะคะ
ก็จะมีนักแสดงมาร่วมวิ่งด้วยนะคะ
รวมถึงยอดบริจาคต่างนะคะก็หลั่งไหลเทมาคุณผู้ชมมาที่คุณตูนนะคะ
ตอนนี้ค่ะยอดบริจาคนั้นทะยานสู่เก้าร้อยล้านบาทแล้วนะคะ
แต่เมื่อเช้าที่เราอัปเดตกันเนาะก็ประมาณ แปดร้อยสิบสี่ ล้านนะคะ
ประมาณนี้นะคะก็ยังไม่รวมกับยอดที่ประชาชนนั้นต่างจังหวัด
ร่วมสมทบทุนเข้ามาด้วยนะคะ
และล่าสุดคุณผู้ชมยังมียอดเงินบริจาคอีกหนึ่งล้านบาทนะคะ
จากอาจารย์เฉลิมชัยโคศิพิพัฒน์ค่ะ
ศิลปินแห่งชาติที่รอสมทบนะคะ
ให้คุณตูนในช่วงที่ตูนแล้วก็คณะจะวิ่งผ่านวัดร่องขุนจังหวัดเชียงรายค่ะ
ซึ่งคาดว่าจะเป็นในช่วงของวันที่ไม่ยี่สิบสองก็ยี่สิบสามธันวาคมนะคะ
รวมถึงเหรียญหล่อพระพิคเนตที่อาจารย์เฉลิมชัยทำขึ้นค่ะ
เพื่อมอบให้กับคุณตูนเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจค่ะ

แม่เสียดายไม่พบกันสุดยอด
นะทำดีแล้ว สุดยอด

สั้นแต่ได้ใจความนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ด้านพระมหาวุฒิชัยวัชิระเมธีค่ะหรือท่านววชิระเมธีนะคะ
ผู้อำนวยการศูนย์วิปัสนาสากลไร่เชิญตะวันค่ะ
ก็เปิดเผยว่าเมื่อคุณตูนบอดี้แลมเนี่ยเสร็จสิ้นภารกิจโครงการเก้าคนละเก้า
ก็ในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมนะคะ ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน
จะจัดพิธีบายสีสู่ขวัญให้กับคุณตูนค่ะ
แล้วก็จัดกิจกรรม หนึ่ง กิโลเมตร เก้า เกียรติยศสู่ไร่เชิญตะวัน
หลังจากที่นักร้องดังนะคะได้ตรากตรำทำงานอย่างหนักด้วยค่ะ
ซึ่งชาวจังหวัดเชียงรายนะคะทั้งจังหวัดค่ะจะมาร่วมแสดงความยินดี
โดยท่านวอค่ะพร้อมด้วยคุณตูนนะแล้วก็ประชาชนในพื้นที่ค่ะ
จะร่วมเดินทางจากประตูชัยไร่เชิญตะวันไปยังวิหารดิน
ภายในศูนย์วิปัสนาสากลไร้เชิญตะวันค่ะ
ก็เวลาถือเลิกดีคุณ เก้านาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ
เพื่อประกอบพิธีบายสีสู่ขวัญนั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
อีกสิ่งหนึ่งที่สร้างสีสันได้มากทีเดียวคุณโน้ตอุดมค่ะคุณผู้ชม

ระหว่างไลฟ์สดนะคะก็สร้างความเฮฮา
รวมถึงสร้างความแบบว่าชื่นมืดให้กับทางทีมงานด้วยนะคะ
ต้องค่ะซึ่งตอนนี้ก็ยังอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ
น่าจะเข้าจังหวัดตากในช่วงของเย็นวันนี้
อีกประมาณสามร้อยกิโลเมตรเท่านั้นก็จะถึงจังหวัดเชียงรายแล้วนะคะ
ร่วมส่งกำลังใจให้กับพี่ตูนแล้วก็ทีมเก้าคนละเก้าอื่นด้วยนะคะ